ตั้งสติไปนามัศกาลขอพรจากพระหน่อยดีกว่า
จะพาไปพบกับท่านววัชิระเมธีที่ไร่เชิญตะวัน
ท่านให้พรเรามาแล้วก็พาเราไปดูต้นไม้อายุสามร้อยปีด้วยค่ะ
งานนี้ชิสาพาไปเองเลยนะคะที่ศูนย์วิปัสนาสากลไร่เชิญตะวัน
บ้านใหม่สรรป่าเหียงตำบลห้วยศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
บรรยากาศข้างในนี่เหมือนแหล่งท่องเที่ยวในญี่ปุ่นเหมือนในวัดญี่ปุ่น
แล้วก็มีสถานปฏิบัติธรรมให้นั่งวิปัสนากรรมฐาน
และทางคณะเนี่ยก็ได้ไปพบกับท่านนะไปพูดคุยสนทนาธรรม
ท่านก็พาเราไปดูต้นไม้ค่ะที่มีอายุกว่าสามร้อยปี
ท่านบอกว่านำมาปลูกเอาไว้ที่สวนแห่งนี้อยากจะทำให้พื้นที่แห่งนี้มีความร่มรื่น
แล้วก็ให้เป็นสถานปฏิบัติธรรมของผู้คนที่มาที่นี่
แล้วก็ยังพาพวกเรานี่นะนำสวดขอขมาต้นไม้ตามความเชื่อแต่โบราณด้วย
ท่านก็เลยได้ฝากหลักคิดหลักธรรมเกี่ยวกับคนและต้นไม้ไว้ให้เราด้วย
คุณผู้ชมดูนะต้นไม้เนี่ยขนาดสูงใหญ่จริง
แล้วคุณสังเกตนะที่ปลายยอดปลายกิ่งเนี่ยนะมันเริ่มแตกยอดอ่อนออกมาแล้วอะ
นี่นับถือการดูแลและความตั้งใจจริงท่านบอกว่าท่านปลูกเอาไว้ถึงสิบสามต้นเลย
ทำไมถึงต้องมีแนวคิดการปลูกต้นไม้เดี๋ยวไปฟังท่านบอกกันค่ะ
ก็ขอฝากคติธรรมให้เราทั้งหลาย
ช่วยกันฟื้นฟูดูแลธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ดีที่สุด
เพราะว่าถ้าธรรมชาติก็ดีสิ่งแวดล้อมก็ดีเนี่ยอุดมสมบูรณ์
ชีวิตเราก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุข
แต่ถ้าเราได้ไปใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่อุดมสมบูรณ์
มนุษย์ก็จะมีแต่ความเจ็บไข้ได้ป่วย
ดังนั้นให้เราช่วยกันฟื้นฟูดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดี

ก็คือโลกที่อุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นเอง
สาธุ ชิสา อิ่มบุญละ ค่ะ จ้า
ต้องไปอิ่มท้องอิ่มเอ็มกับบรรยากาศ
คุณเข้าไปข้างในคุณดูค่ะบรรยากาศ
คือจะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ว่าได้เป็นสถานที่พักจิตพักใจก็ได้
เข้าไปแล้วไม่ใช่แค่นั้นมีวิวสวยมีอุโมงดอกไม้สีม่วงแบบนี้ให้ถ่ายรูป
หรือถ้าคุณหิวค่ะเขาก็จะมีอาหารการกินบริการนี่พิซซ่าเตาดินนะคะ
เดี๋ยวพิซซ่าในวัด
มีบริการมีกาแฟเนี่ยมีนักท่องเที่ยวสาธุชนที่ไปกราบไหว้ขอพรท่านบอล

ก็ใครอยากไปนะคุณผู้ชมไปปฏิบัติธรรมหรือไปถ่ายรูปไปพักผ่อนก็ไปได้
ดูข้อมูลเพิ่มเติมใน เฟซบุ๊ก ไร่เชิญตะวันท่านววชิระเมธีจังหวัดเชียงรายได้เลยค่ะ
ที่จังหวัดเชียงรายนะมีโอกาสก็ลองไปกันดูนะ
สาธุสาธุเพียงสาธุค่ะ